การที่แปลกของผู้ชายคนนึงค่ะ
มีคลิปเหตุการณ์นะคะแต่เดี๋ยวจะเล่าไปพร้อมกับภาพเลย
เพราะว่าในคลิปภาพมันจะไม่มีเสียงเดี๋ยวบรรยายไปเลยมีผู้ชายคนนึง
อยู่ดีก็ล้มลงไปนอนกับพื้นแบบนี้
แล้วก็มีอาการชักเกร็งน้ำลายฟูมปากเลยนะคะ
พลเมืองดีเขาเห็นเขาก็พยายามจะไปช่วย
คิดว่าเอ๊ะป่วยไม่สบายเป็นอะไรหรือเปล่า
แต่คุณผู้ชมลองดูไปเรื่อยนะคะ

แล้วก็พยายามจะทำร้ายคนที่เข้าไปช่วย

พยายามจะทำร้ายคนที่เข้าไปช่วย
แล้วก็ไปรื้อป้ายร้านค้า

เอ๊ะผู้ชายคนนี้ตกลงคือไม่สบาย
หรืออะไรหรือหลอนหรือยังไงกันแน่เนี่ย
ถีบเขาเฉยเลยอะทั้งที่เขาไปช่วยคุณนะคะ
คุณนอนอยู่ริมถนนแบบนั้นนะคะ
นางดารินแม่ค้าขายของที่อยู่ริมทางอะค่ะ
ที่หมู่ห้าตำบลนายงใต้อำเภอเมืองตรัง
เขาเล่าว่าภาพนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวาน

ผู้ชายคนนี้น่าจะอายุประมาณสี่สิบนะคะ
เดินมาตอนแรกดูปกติดีค่ะ

คุณป้าดารินบอกว่าเอ๊ะสังเกตเห็นว่าผู้ชายคนนี้ไม่ใส่รองเท้า

ชักเลยน้ำลายฟูมปากเลย
ดารินก็ให้ลูกชายโทรแจ้งรถพยาบาล

แต่กลายเป็นว่ากำลังพยายามช่วยผู้ชายคนนี้อยู่
อยู่ดีก็ลุกขึ้นมาจะทำร้ายทุกคนที่เข้าไปช่วยอะค่ะ
เดินไม่ใส่รองเท้าพูดอย่างนั้นแล้วก็พอเดินไปหน่อยเดียวนึงเขาก็จักน้ำลายฟูปากแล้วก็ตาแล้วก็
บอกว่าช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อยตัวหาหมอหน่อยส่งไปโรงพยาบาลพอมันหายขึ้นมันก็มีอาการเลย เราช่วยเขาแต่ว่าคือเรา ได้รับ
คนร้ายนะเออมันสู้ทั้งนั้นแหละมันจะเอาไอ้นู้นกว้างไอ้นี้กว้างคนก็วิ่งกระจายกัน

สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็หนีหายไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ
คุณป้าดารินก็เลยบอกว่าตอนนี้กังวลใจมากเลย
กลัวว่าจะย้อนกลับมาอีก
แล้วบางวันคุณป้าก็ต้องขายของอยู่ริมทางแบบนี้คนเดียว
ก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่ตามตัวผู้ชายคนนี้ให้เจอ

ให้ไปตรวจสอบดูว่าตกลงแล้วอาการนี้มันคืออะไร
มันคือป่วยหรือหลอนหรืออะไรกันแน่
เพราะไล่ทำร้ายชาวบ้านเขาเฉยเลย